คุณไม่เล่นด้วยเขาก็จะทักไปด่าคุณ
คุณไม่ชอบเขาก็ส่งข้อความเสียงไปด่าคุณ
ทักไปหาผู้หญิงคนหนึ่งเขาไม่เล่นด้วย

เป็นการแชร์เรื่องราวของนักเรียนชาย
ถูกเศษแก้วปาดคอจากด้านหลัง
แล้วก็บอกว่านักเรียนชายชั้นม๖
คนก่อเหตุชอบทักไปจีบผู้หญิงในโรงเรียน
พอจีบไม่ติดก็ด่าสุดท้ายคนก่อเหตุไปชอบผู้หญิงอีกคนนึง
พอเขาไม่ชอบก็กำเศษแก้วเข้าไปทำร้าย
แต่เด็กผู้ชายคนเจ็บนั่งอยู่ข้างลุกขึ้นมา
เขาก็เปลี่ยนไปทำร้ายเด็กนักเรียนผู้ชายคนนี้แทน
แล้วก็ติดแฮสแท็กด้วยว่าโรงเรียนดังย่านปฐุม
ใช่เนี่ยคุณผู้ชมแฮชแท็กนี้เมื่อวานนี้ก็คือขึ้นอันดับเทรนด์ทวิตเตอร์เหมือนกันนะ
แล้วดูสภาพน้องที่โดนทำร้ายสิด้านหลังคอโอ้โหเลือดอาบเลยค่ะ

นี่แค่มหกนะคุณทำกันขนาดนี้
ผู้สื่อข่าวของเราได้ไปคุยกันกับน้องบอสอันนี้นักเรียนที่ถูกทำร้ายเป็นนามสมมุติละกัน
เขาบอกว่าวันที่สิบเก้าธันวาคมเนี่ยผู้ก่อเหตุทักข้อความเฟซบุ๊คไปหาผู้หญิงคนหนึ่งเป็นนักเรียนในโรงเรียนเหมือนจะไปจีบ
แต่ใครไม่เล่นด้วยจะโดนด่าจะขู่ทำร้ายหนึ่งในนั้นก็คือเพื่อนของเขา
ผู้ก่อเหตุก็ด่าทอกลับมาแล้วก็ด่าจนถึงบุพการีถึงขั้นกับมีการโต้เถียงกัน
สุดท้ายผู้ก่อเหตุส่งข้อความเสียงไปด่าและข่มขู่ทำร้าย
แต่ก็เหมือนมีการขอโทษขอโพยกันไป
ธันวาคมผู้ก่อเหตุพยายามไปหาเรื่องเพื่อนผู้หญิงถึงในโรงเรียนช่วงพักเที่ยง
ขณะนั่งอยู่กันกับในเพื่อนในกลุ่มเพื่อนในโรงอาหารนี่ภาพจำลองเหตุการณ์ ค่ะ
ผู้ก่อเหตุเห็นนักเรียนหญิงคนนี้ก็เดินเข้าไปหา
จังหวะนั้นพอใกล้ถึงโต๊ะตัวเขาเองนะฮะคนที่โดนทำร้ายเนี่ยลุกขึ้นไป
คิดว่าเดี๋ยวต้องมีเรื่องแน่ห้ามดีกว่าลุกขึ้นไปห้าม
แต่พอตนเองลุกขึ้นไปผู้ก่อเหตุใช้เศษแก้วที่มาจากขวดที่มันแตก
ปาดคอจากข้างหลัง โอ้โหแล้วมันก็ชุลมุนอะเลือดอาบ

แล้วทำเสร็จปุ๊บคนก่อเหตุทำหน้าเยาะเย้ยใส่อีก
เหมือนแบบเป็นไงอะโดนแล้วเป็นไงอะไรแบบนี้นะฮะ
สุดท้ายเพื่อนต้องไปห้ามแล้วก็ดึงตัวออกไปแยกออกจากกัน
กระทั่งคุณครูไปเจอแล้วก็ไปห้ามทั้งสองฝ่ายออกจากกัน
เอาไปฟังเสียงน้องที่บาดเจ็บนะครับ
เขาหันมาผมปุ๊บเขาก็แทงผมเลยใช่เขาแบบไม่พูดไม่อะไรเลย
หันมาปุ๊บเลี้ยวเข้ามาปุ๊บแทงเลยผมก็เลยจับมือล็อกล็อกกันไปล็อกกันมา
แล้วก็เอาอาวุธเขาออกจากมือแล้วเพื่อนก็มาห้ามเดินเดินมาแล้วก็แทงเลยคือ
คือสถานการณ์ตอนนั้นมันไม่เหมือนว่าเขาจะตั้งใจมาทำผม
เพราะว่าเหมือนจะตั้งใจมาทำผู้หญิงมากกว่า
เพราะว่าอาวุธเพราะว่าในกางเกงเขามีอาวุธอีกอันหนึ่ง
คือบริเวณแบบแก้วเสร็จแก้วยาว
เป็นขวดเหล้าเป็นขวดแบนขวดเล็กอยู่ในกระเป๋า
ถือมาด้วยอะไรแบบนี้นะฮะสุดท้ายเมื่อวานเนี่ย
ตำรวจสพเมืองปฐุมเรียกตัวผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำ
เขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนก่อเหตุเพราะว่าถูกท้าทายจากกลุ่มผู้บาดเจ็บ
บวกกับเป็นคนอารมณ์ร้อนทำให้เกิดบันดาลโทษะขึ้นมา
ก็เลยเอาเศษแก้วที่ตนหยิบมาจากอาคารของโรงเรียนที่กำลังก่อสร้างไปทำร้ายคนเจ็บ
ส่วนที่ชอบทักจีบผู้หญิงถ้าคนไหนไม่สนใจจะด่าก็ยอมรับว่าจริงแหละ
บางคนก็ยอมคุยด้วยก็แค่ความหวังไม่อยากได้อะไรจริงจังหรอก
แต่ใครที่ไม่คุยด้วยไม่ชอบก็จะโมโหแล้วก็ด่ากลับ ไปอะไรแบบนี้ อ๋อ
ไปฟังเสียงเขาอีกคนนึงนะฮะ ก็ไม่ได้ถึงกับขั้นกับ
ตั้งใจเลยครับเพราะว่าไอ้เราก็ ก็เผื่อเผื่อถูกลุมเลยล้วนเพราะผมกลัว ถึงผม ป้องกันตัวเผื่อถูก ที่เขายืนหรือว่าเขาจะมา เรา ที่เราเดินเข้าไปหาเขา อะไรนะ อ๋อด้วย อ๋อเราตั้งใจจะอ่าอันนี้ก็ผิดผิดเองที่ตรงอ่าเราก็ ไปเดินผ่านเขานั่นแหละแต่กลุ่มเขาแต่เรา เราไม่พูดเราไม่อะไร
แต่เขาก็ฮึดขึ้นมาตามปกติแล้วก็ถามคำถามว่าจะเอายังไง
ก็เหมือนการท้ากันไปเรื่อยนะครับ
แต่ โดยส่วนตัวเป็นพวกนิสัยไม่ชอบให้มาจี้จุดซ้ำ
โอ้โหอารมณ์ร้อนเกินไปนะ

มันเรื่องมันแค่นิดเดียวเองอะนะทีนี้ญาติของน้องที่ก่อเหตุ
ก็บอกว่าน้องเนี่ยไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่หรอก
เพราะว่าพ่อแม่เขาแยกทางกันค่ะอีกทั้งน้องเองก็เป็นคนที่มีอาการทาง
ทางจิตนิดหน่อยเขาว่าอย่างนั้นนะมีอาการทางประสาท
อารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนเวลาใครล้อเขาหรือไปขัดใจเขาอะไรนิด
เดี๋ยวเขาจะโมโหเลยนะทำให้ครอบครัวก็มีการนำตัวไปรักษา
แล้วก็กินยามาตั้งแต่เด็กแล้วเหมือนกันนะฮะ
แต่ช่วงหนึ่งปีหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยหยุดกินยาหยุดรักษาไป
เนื่องจากว่าครอบครัวเห็นว่าเริ่มมีอาการดีขึ้น

มันบอกให้รู้เลยว่าเขายังควบคุมตัวเองไม่ได้ค่ะ

เดี๋ยวจะไปหาคุณหมอคืนนั้นเนี่ยยี่สิบสองมกราคมปีหน้า

แต่มาเกิดเหตุซะก่อนอันนี้คือชัดเจนนะญาติต้องรู้ว่าน้องคนนี้ไม่ปกตินะ
หลังจากนั้นตำรวจสพเมืองปฐุมเองก็พาตัวทั้งสองคนไปนั่งคุยกัน
เจรจากันจบลงสุดท้ายก็จบลงก็มีการกล่าวขอโทษขอโพยคนเจ็บไป
แล้วก็ครอบครัวไปแล้วก็เนี่ยฮะจับมือกัน
เรียบร้อยแต่ไม่รู้ต่อหน้าตำรวจอย่างนี้แล้วหลังจากนี้จะเป็นยังไงก็ยังไม่ทราบ
ตำรวจเองแจ้งข้อหาไปกับเด็กอายุสิบเก้าปีที่ทำร้ายผู้อื่น
ก็คือข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บ
ส่วนจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมหรือไม่นั้นต้องรอปรึกษาทางทางแพทย์ก่อน
ประเมินก่อนว่าบาดแผลของคนเจ็บนั้นมากขนาดไหนถึงชีวิตหรือเปล่า
แต่ว่าก็จะมีนำตัวคนก่อเหตุไปฝากขังที่ศาลจังหวัดปฐุมธานีต่อไป
เพราะว่าอายุนั้นก็เกินแล้วนะไม่ใช่เยาวชนนะฮะ
ส่วนคนเจ็บเนี่ยคือเขาก็เป็นรอยกรีดที่คอด้านหลังแผลลึกประมาณสองเซนนะคะแล้วก็เย็บไปแปดเข็มนะคะ
ผู้ก่อเหตุอายุสิบเก้าแล้วก็ต้องดำเนินคดีตามฐานความผิดเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ
ด้านดรเอกพฤษสมุทธานนท์นะฮะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนที่ปฐุมก็ยอมรับเปิดเผยเลยคือโรงเรียนปทุมวิไลนะครับ
ส่วนการลงโทษนักเรียนผู้ก่อเหตุต้องรอผลการตรวจจากแพทย์ว่ามีอาการป่วยทางจิตจริงหรือเปล่า
และต้องพักรักษาตัวนานเท่าไหร่อันนี้คือคนที่โดนทำด้วยนะครับ
เห็นใจทั้งสองฝ่ายนะฮะแล้วก็ไม่อยากทำลายอนาคตเด็กหรอก
แต่ว่าเรื่องของกฎหมายก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมาย

คือผอก็บอกแหละว่าผมก็เหมือนเป็นพ่อ
ลูกสองคนมีเรื่องกันตีกันทะเลาะกัน
คือจะไปเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้ก็ต้องตรวจสอบ
แต่ว่าพอบอกนะคะว่าน้องคนที่ก่อเหตุเนี่ย
เขาไม่ได้เป็นออทิสติกแต่น่าจะมีปัญหาทางจิต
ครับก็ต้องให้รักษาคุณหมอต่อไป
คิดดูสิคุณอีกไม่กี่เดือนก็จะจบม หก แล้วไง

เรื่องนี้เดี๋ยวต้องดูต้องตรวจสอบกันต่อด้วยนะคะ